คุณหนิมคนึงพิมพ์นะคะหรือว่าคุณหนิม เอ เอฟ นั่นเองค่ะ
ห่างหายจากหน้าจอไปหลายปีนะคะงานเพลงก็ไม่ได้ทำ
ล่าสุดกลับมาลงจอในละครกันดีกว่าค่ะ
นิมบอกว่าเธอไม่ได้หายไปไหนนะคะหมดสัญญากับค่ายเอเอฟมาสองปีกว่าเท่านั้นเอง
แล้วก็ไม่ได้จับไปร้องเพลงอีกเลยค่ะ
ส่วนกับเพื่อนเอเอฟก็แยกย้ายกันไปทำงานนอกวงการบ้าง
ว่างค่ะช่วงนี้โพสต์ภาพเซ็กซี่หน่อยดีกว่า
ภาพบิกินี่บ้างอะไรบ้างเปลี่ยนลุคดูบ้าง
เผื่อว่าจะมีอะไรใหม่เข้ามาในชีวิตนะคะ
ส่วนเรื่องราวความรักค่ะหลังจากที่เคยพังพินาศ
ใช้คำนี้เลยนะเพราะว่าถูกหนุ่มในวงการหลอกให้รักคุณ

อย่าไปขุดเลยพี่แจ๊คโอเค
ซึ่งตอนนี้ค่ะคุณหนิมเขาก็มีคนคุยคนใหม่แล้ว
ลั่นนะว่ายังไม่มีแพลนแต่งงานแล้วก็ไม่อยากพูดเยอะ

น่าจะมีสามปีแล้วมั้งคะ

เพื่อนเป็นไงคะเหล่า เอ เอฟ ทั้งหลายเพื่อน
ก็ยังคงติดต่อกันค่ะแต่ว่าหลายคนก็แบบผันตัวเองไปเป็นครูบ้าง
น้องแพลวอย่างนี้ค่ะไปเป็นครูสอนร้องเพลง
ก็มีคนคุยค่ะ ก็ดีก็แฮปปี้ดีค่ะ
แต่ว่าแบบยังไม่ได้แบบว่าแน่ใจอะไรอย่างนี้ก็

ก็อยากแต่งนะไม่รู้เขาขอหรือเปล่า
รอก่อนรอก่อนค่ะแม่นอกวงการค่ะพี่
จริงแล้วก็แบบเราไม่กล้าพูดถึงเยอะเพราะว่ากลัววืด

ก่อนหน้านี้ก็สร้างประสบการณ์ชีวิตเสริ
ให้ภูมิคุ้มกันหัวใจของเธอแข็งแรงขึ้นนะคะ
ต่อจากนี้ขอให้เจอแต่เรื่องราวดีเนาะพี่แจ๊คเนาะ